แหมบอกเลยแฟนคลับคอลูกทุ่งเนี่ยท็อปฟอร์มจริง

เขามีมาลงมาลัยของให้อะไรที่แบบคุณชอบใคร
ต้องมีของเด็ดไปฝากศิลปินหน้าเวที
อย่างคุณก้องห้วยไร่ค่ะเขาไปคอนเสิร์ตกับเพื่อนซี
คุณเบิ้ลปฐุมราชแต่บอกเลยว่างานนี้
เขาได้ของดีบางอย่างมานะฮะ
สาวสวยมาเกาะขอบหน้าเวทีเลย
ยื่นซองแดงให้เป็นถุงแดง
ใครเห็นก็พูดเลยเฮ้ยได้ทอง
จะทองจริงหรือเปล่าไปดูคลิปค่ะ
โอ้โหคุณดูสิ อ่า เชอรี่ ช่วยบอกพี่หน่อยมันคือทองคำแท่งใช่ไหม กี่บาทกี่บาท คุณเห็นก็ว่าทอง
กี่บาทกี่บาท เขาบอกกันว่าสองบาท
อ่าแล้วตอนนี้ทองคำเนี่ยบาทละสามหมื่นกว่า
เดี๋ยวผู้หญิงคนนี้จะเปย์ขนาดนั้นเลยเหรอ ฟังดี
เห็นคุณก้องไหมโอ้โหถอดเลยไอ้พวงมาลัยคล้องคอลุงลังไม่เอาแล้วเอาอันนี้ก่อน
ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนคู่นี้เขาเป็นคู่หูคู่ฮาในการทัวร์คอนเสิร์ต entertain แฟนเลย
แล้วแฟนถูกใจมากคุณผู้ชมเวลาขึ้นเวทีนะ
ของฝากแปลกบรรดาแฟนคลับเนี่ยติดไม้ติดมือมากันเพียบเลย
ล่าสุดค่ะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่จันทบุรีแหมคนจันทร์นี่เขาเปย์กันจริงๆนะครับ
คุณก้องห้วยไร่เจอแฟนคลับคนนึงค่ะเป็นสาวสวยเนี่ยตามคลิปเลย
ยื่นถุงแดงเห็นถุงปุ๊บใครก็บอกเฮ้ยมันถุงร้านทองนี่หว่า
แสดงว่าข้างในนั้นก็ต้องมีทองคำมาสิ นะฮะ เปิดแล้วเปิดแล้ว
คุณก้องก็ทำท่าทำทางเทลนส์เลยแล้วก็คุยข่มคุณเบิ้ลปฐุมราชด้วยบอก
หันไปบอกเลยเบิ้ลเคยได้หรือเปล่าของแพงแบบนี้
เรากำลังลุ้นอยู่ นะว่า ใน ถุงมันคือ อะไรกันเนี่ ย ยัง ไง ยังไง เออ อ้าว ลุ้น ลุ้นใช่ไหม รับถุงมา ปุ๊บพอเปิดปั๊บเท่านั้นแหละนะ คะ ทองจริงๆค่ะคุณผู้ชม ทองสองบาทแต่ มันคือเหรียญทอง เหรียญสีทองเฉยๆไม่ใช่ทองคำ เออ เออไหน ไอเหรียญสีทองนี่มันคือเหรียญไหน
ห้าสิบสตางค์ไม่ใช่เหรอประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยเนี่ยเหรอ ไหนคุณก้องเปิดซิเปิดยัง ลุ้นลุ้น เปิดมา โอ้ย นั่นไง เก็บเลยแล้วคนนะคะก็โพสต์คลิปแบบนี้แชร์กันเยอะเลยนะคะบอกว่าเป็นไงจะข่มเบิ้ลปทุมราชสุดท้ายโดนสาวแกล้งซะอย่างนั้นนะคะ อันเนี้ยนะ อ๋อนี่ไง เก็บเลย
แล้วก็บรรดาแฟนคลับก็มักจะแชร์กันบ่อยนะขนมนมเนยแปลกที่เอามาฝากกันแปรงขัดห้องน้ำยังเคยได้เลย
น่ารักมาก เขาทำกันอย่างนี้แล้วเหรอ
ว่าเป็นนักร้องเสียงพุ่งพุ่มพวงห้วยไร่

เป็นเหรียญสีทองสองบาทสองเหรียญ
เอ็นดูดูสินะมีไม้กงไม้กวาดแฟนคลับก็ต้องหาทำ
จะบอกว่าตอนรับเนี่ยดีใจ

เออนึกถึงใครได้อีกคนหนึ่งนักร้องผู้หญิงนะคุณ
คุณปามี่เอออันนั้นหมูกระทะก็
ปามี่ได้หมูกระทะพร้อมกับที่ปิ้งย่างเลย

เอาพวงมาลัยมาให้เราสามคนก็ยินดีนะครับ